ให้กินแน่ ทุกอย่าง

เลยค่ะก็คือรอตรวจสอบสถานะสถานะ
จนมาถึงวันนี้สิบโมงกว่าก็มีข้อความเด้งเข้ามาว่า
คุณถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าคุณเป็นเกษตรกร
ทั้งที่เราใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเพราะอะไรคะ
คุณใช้ข้อไหนตัดสินเราเลยอยากรู้ค่ะประมาณนั้น

เรามีครบทุกอย่างขอแค่แต่ถามว่าเราอยากรู้ว่าการที่รอให้เขายื่นอุทธรณ์ใช่ไหมคะ
แล้วคนที่อดหยากนะตอนนี้ทำยังไงกับชีวิต
ห้องก็อยู่ห้องเช่าเจ้าของห้องก็ไม่ได้ลดค่าเช่าให้
เจ้าของห้องก็ยืนยันว่าอยากจะได้เงิน
ก็คือแล้วเราทำไงจะถูกไล่ออกจากห้องไหม
แล้วลูกที่รออยู่ที่บ้านต่างจังหวัดจะกินอะไร
ทางนู้นก็โดนผลกระทบทุกคนถูกไหมคะ

ก็กลัวไม่ได้เงินค่ากับข้าวตอนเช้าอะครับ
แต่มาแนวโน้มมาทางรัฐบาลเขาบอกว่าผมเป็นเกษตรกร
ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าบ้านมีคนไปแจ้งต้องในบ้านมีคนเป็นเกษตรกร
เป็นเจ้าบ้านเอง เป็นเจ้าบ้านเอง
ผมไม่มีครอบครัวคนไหนไปแจ้งว่า พ่อแม่ญาติโยมคนไหนเป็นเกษตรกร
เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยเกษตรกรไม่มี

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงเกาะติดเรื่องนี้ต่อนะคะ
เอาสิจนกว่าเราจะได้เงินกันนะคะคุณผู้ชม
จะพยายามถามให้ได้มากที่สุดนะคะ
เดี๋ยวแจ้งก่อนนะคะคือตอนนี้คุณผู้ชมส่วนใหญ่นะคะ
มีจำนวนค่อนข้างมากแล้วก็หลายวันติดกันแล้วนะคะ
โทรเข้ามาทั้งขอข้อมูลด้วยระบายความรู้สึกด้วยนะคะ
คือยินดีรับโทรศัพท์นะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ใช่หน่วยงาน
ที่สามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้ทุกกรณีนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลโดยตรงเลย
ก็คือกระทรวงการคลังกับธนาคารกรุงไทยนะคะ
คือบางส่วนก็มีโทรตรงมาที่รายการถามตรงเลยนะคะ
แล้วเราก็ไม่สามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้ครบทุกกรณีเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติโทรมานะคะอย่าเพิ่งว่ากันนะคะ
เพราะว่าเราไม่ใช่หน่วยงานรับผิดชอบที่ควรจะตอบซะด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะสองสายแรกที่เราจะพูดคุยกัน
ก็จะเป็นคนที่สะท้อนปัญหาได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ

สายแรกจะคุยกับท่านหนึ่งนะคะเป็นแม่ค้า
ขายของที่ตลาดนัดก็แน่นอนตลาดก็ไม่สามารถขายได้แล้วนะคะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างตอนนี้คะ
ก็พอออกทีวีไปค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
ก็โอ้โหแบบคนไทยอะ

แล้วคุณองุ่นคุณองุ่นเนี่ยขายของถูกไหมจ๊ะ
จ้าใช่ยังหุ่นอยากขายของค่ะคุณจอมขวัญ

ค่ะใช่ขายเสื้อผ้าค่ะ

กรุงเทพค่ะองุ่นวิ่งตามตลาดนะ

แถวบางบัวบ้างแถวเสนาบ้าง
คือวิ่งตลาดนัดที่ที่มีตลาดนัดนะคะ
เพราะเราเสิร์ชอยู่ในนั้นได้ใช่ไหมคะมันจะมีบอก
จริงเราเราทำงานใกล้กันเลยเนอะใช่ไหมคะโซนนี้นะ

ทีนี้ของเราเนี่ยนะคะพอตลาดมันไม่สามารถจะเปิดได้แล้ว

ทีนี้ของคุณองุ่นเนี่ยจริงแล้วเข้าเลยนะ

ไม่รู้จะบอกว่าไงจากเก้าสิบเก้ามันไม่ใช่ค่ะองุ่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

แล้วยังไงคะแล้วเราเจอปัญหายังไงคะ
ก็องุ่นก็เขาก็ทางรัฐบาลใช่ไหมคะเขาก็มีข้อที่เขากล่าวมาทุกทุกอย่างที่ที่เราเนี่ยเนาะ

มีอาชีพอะไรบ้างอะไรบ้างที่ได้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ

แล้วทีนี้เราก็เข้าข่ายเราก็เข้าไปกรอกทุกอย่างโดยตรงเลยค่ะ
อย่างนี้ทุกอย่างเพราะว่าเพราะว่าผู้ว่าก็สั่งปิดตลาดเราเลยอย่างนี้ค่ะ

จากคุณองุ่นเข้าไปกรอกตั้งแต่รอรอ
ลงตั้งแต่วันแรกวันที่ยี่สิบแปดเลย

ก็รอเขาก็หน้าจอก็บอกว่าให้รอรอตรวจสอบค่ะ
ก็ดีใจยังไงไม่มีปัญหาข้อมูล
ก็ไม่ขอเพิ่มเติมผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์แน่

อันนี้คือว่าปกติหุ่นก็คือคนเนอะ
พอรู้อย่างนี้มันอยู่บ้านแล้วก็เช็คกันอะ
ตอนเช้าตื่นมาเช็คก็เข้าไปเช็คดู

ประกอบประกอบกิจการเองอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เป็นธุรกิจของ

ทั้งที่เราเป็นแม่ค้าตลาดนัดเป็นอาชีพอิสระย่อย
คุณองุ่นไม่เคยไม่เคยมีร้านของตัวเองแบบเป็นร้านแบบถาวรเหรอคะ
ไม่มีหุ่นมาขายเจ็ดแปดปีหุ่นก็วิ่งตลาดนะ
หนูไปทำอะไร ลงอะไรหนูก็ว่าค้าขายค้าขายตลอดค่ะ
ไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปจดอะไรเลยตรวจแล้วมันไม่มีอะคุณจอมขวัญ
แม่ถามเหมือนรู้ทุกอย่างเลยใช่ไหมว่าจะต้องโดนคำถามอะไรบ้าง
คือเราไม่มีจดทะเบียนใดแน่นะ
จดยังไงคุณจอมขวัญเงินเงินจดทะเบียนอะ
ถ้าเป็นธุรกิจอย่างนี้มันต้องจดทะเบียน

ลูกน้องเหมือนธุรกิจประกอบธุรกิจใหญ่ใหญ่

แล้วต้องมีลูกน้องเจ็ดแปดคนลงไปค่ารายได้แค่กี่พัน
ประมาณหมื่นเดียวเองเอาหมื่นเดียวก็ค่าใช้จ่ายล่ะ
คุณจอมขวัญค่าหอค่าอะไรคุณไม่หักออกเหรอ
นี่หนูก็รวมความเป็นจริงให้ฟังใช่ไหมคะรายได้
ค่ะไม่เกินหมื่นห้าอะ
ของคุณองุ่นเนี่ยขายไม่ได้มาตั้งแต่สักประมาณช่วงเดือนไหนแล้วจ๊ะ
โอ้ยเดือนมีนาค่ะวันที่ยี่สิบสององุ่นจำได้
วันนั้นเชงเม้งหมุนไปเชงเม้งมา
ค่ะ แล้วเราหารายได้จากไหนอะคะ
ก็เงินพอดีมันมีเงินที่เราขายของที่แบบว่าแต่ละวัน
แต่ละวันก่อนถึงมาที่ก่อนถึงที่เขาจะจะระงับอะค่ะ
วันที่ยี่สิบสองมันก็ยังพอมีคุณจอมขวัญค่ะ

ใช่มันก็หมุนไปเรื่อยกินคือประหยัดกันบ้าง

เงินที่เราขายของก่อนที่หนึ่งวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบกว่า
มันก็ยังขายได้อยู่มันก็ยังพอมีใช้อยู่ค่ะ
หลังจากนั้นล่ะคุณจอมขวัญมันใช้มันจะรู้ไหมล่ะ
ก็เป็นเดือนอะจนวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ

แล้วอะสิบห้าจะเดือนหนึ่งละสิบห้ามัน

ใช่ใช่ เงินเราหมุน จะเปิดเมื่อไหร่ มันกำหนดไม่ได้
ทีนี้คุณองุ่นคะพอพอเราได้แบบนี้

ซึ่งไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้ห้าพันนะนะ
คำถามคือพี่น้องแม่ค้าเพื่อนด้วยกันเนี่ย
ที่ที่ลงทะเบียนมีไหมคะ

ก็บางคนก็ไม่ได้ก็ว่าเขาเป็นเกษตรกรบ้าง
แล้วก็ส่วนมากมันจะเป็นเหมือนขององุ่นนี้ค่ะ
เป็นเจ้าของประกอบประกอบการ
ส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขา
ถ้าเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะที่หุ่นซาวเสียงมาอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นผู้ประกอบกิจการเอง

แต่เราเป็นอาชีพอิสระเราขายของตามตลาดนัดอะ
ถูกไหมคุณจอมขวัญว่าคุณว่าอาชีพอิสระ
เข้าใจทีนี้ถามถามเผื่อเพื่อนของคุณองุ่นด้วยนะคะ
ว่าเพื่อนที่เป็นแม่ค้าที่รู้จักกันแล้วก็เจอหน้ากันบ่อย

คือเหมือนของคุณองุ่นที่โดนก็คือเหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการอย่างนี้
ไหมคะกับอีกแบบหนึ่งคือเป็นเกษตรกรใช่ไหม
ทีนี้ทุกคนได้ตรวจสอบย้อนไปของตัวเองไหมคะ
ว่าครอบครัวพ่อแม่เคยเอาชื่อไปขึ้นในส่วนของของเกษตรไหม
หรือว่ามีใครเคยไปจดทะเบียนแบบเป็นเจ้าของกิจการเองด้วยจริงหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไม่มีเลยเขาบอกเขาก็ขายของมือสองอยู่ตลาดอย่างนี้ตลอด
เขาก็ขายเสื้อผ้าอย่างนี้ตลอดไม่มี
ไม่มีนะไปตรวจแล้วมันไม่มีแม่เขาก็อยู่บ้าน
เขาก็จะไปจดยังไงเขาก็ตั้งแต่เรียนจบมา
เขาก็ทำงานบริษัทแล้วเขาก็ออกมา
แล้วก็มาค้าขายมีครอบครัวอย่างนี้ค่ะ

ไม่อยากทำงานเราออกจากงานแล้วก็มาขายของ
ก็สิบปียี่สิบปีบ้างบางคนอย่างนี้ค่ะ
คุณองุ่นคะลองถามแบบนี้นะ
คือเข้าใจว่าเราเป็นแม่ค้าที่ตลาดนัด
เราก็ไปตามตรงไหนมีตลาดมีคนเยอะเราก็ไปขายนะ
เวียนไปแต่ละที่แต่ทีนี้ลองถามแบบนี้
ถ้าตลาดขายไม่ได้
แม่ค้าเนี่ยเปลี่ยนมาขายออนไลน์ได้ไหมล่ะ
ออนไลน์มันก็มีค่ามันมัน
บางคนเขาไม่เคยขายออนไลน์อะ
คุณจอมขวัญแล้วค่าใช้จ่ายเขาล่ะคะ

ถ้าสมมุติเราส่งของไปเขาไม่จ่ายเงินเราทำไงอะ
และช่วงนี้ด้วยแล้วคือเขาไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้คุณจอมขวัญค่ะ
ก็ไม่มีแล้วของกินยังขายไม่ได้เลย
วางไว้ไม่มีคนเดินไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนนี้คุณ สองทุ่มไม่ต้องพูดถึง

ตอนนี้คือนอกเหนือจากเราใช้เงินเก็บแล้วเรายังไงต่อ
ใช่ก็หมดก็เลยออกไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะคุณจอมขวัญ
แล้วทีนี้พอเสร็จองุ่นก็ออกข่าวออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันก็พอมีแบบมีแต่คนดีทั้งนั้นคุณจอมขวัญค่ะ

พอมีช่วยองุ่นแล้วก็เจ้าของหอเขาก็ดีมากเลยค่ะ
พอหุ่นกลับมาเขาก็เห็นเนอะเราก็มาอธิบายเขาฟัง
เขาก็ไม่รู้ว่ายังไงแบบไหนเขาก็ช่วยองุ่น
แล้วก็ซื้อข้าวให้องุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้เพื่อนก็เอาไข่
เมื่อวานพอออกข่าวเขาเห็นเขาก็บอกว่างุ่นเขาก็ยกโป้งให้
เขาบอกดีมากที่ช่วยเหลือนะอะไรนะพูดให้เขาก็ไม่กล้า
คนขายนี่ก็ไม่กล้าคนนี้ก็ไม่กล้าไม่มีใครกล้าสักคนน่ะ
เมื่อวานนี้ไปเนี่ยจ๋า บางคนขายของไม่ได้เลย
คุณจอมขวัญค่ะอืมอย่างเพื่อนหนูขายกล้วยทอดอย่างเงี้ย
ขายแล้วขายอีกแห้งแล้วแห้งอีกแห้งแล้วแห้งอีกแห้งแล้วแห้งอีกไม่ไม่
คือนั่นก็ของกินแล้วอะเนอะ ไล่ที่เช่าอะค่ะ
คุณองุ่นแล้วคิดคิดว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ช่วยช่วยยังไงดีอะค่ะแล้วก็หมุน
พูดไม่ถูกค่ะคุณจอมขวัญนี่คือเรา ช่วยแบบคนทั้งประเทศแล้วหมุนเป็นปากเสียงให้ไม่ว่าอาชีพแม่ค้า
ไม่ว่าอาชีพคือลำบากทุกคนไม่ว่าแท็กซี่ไม่ว่าเอ่อ
เกษตรกรอะไรทุกอย่างใครก็แล้วแต่ร้านเสริมสวยร้านสปาแม้กระทั่งธุรกิจใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่ว่าย่อยเฉพาะขององุ่นอย่างนี้นะคนอื่นเขาลำบากองุ่นแต่เขาไม่กล้าออกมาคุณจอมขวัญ
พี่องุ่นอยากจะเป็นตัวแทนอะให้ทุกคนเลยในประเทศไทยเนี้ยในไทยเราเนี้ยในประเทศเราเนี้ย

ทุกอย่างหุ่นอะหุ่นอยากเป็นกระบอกเสียงให้เขา

อยากช่วยคุณจอมขวัญหุ่นอยากช่วย
คำขอโทษคำเดียวอะประเทศไทยเขาให้อภัยอยู่แล้วแค่คำขอโทษคุณจอมขวัญ

ยกตัวอย่างว่าคุณจอมขวัญทะเลาะกับใครอย่างเงี้ยและแค่คำขอโทษอะ
ยังไงเขาก็ให้อภัยเราอยู่แล้ว เราเป็นคนคนไทย
ด้วยกันเราอะไรด้วยกันทำไมจะไม่ให้อภัยกันคำคำนี้เป็นคำที่แบบ
คุณจอมขวัญฟังดีดีแล้วไปคุยคือไม่รู้นะ
หมุนตีความหมายคือเดี๋ยวทุกคนก็คงจะรู้ว่าคำขอโทษอ่า
ขอโทษนะคะประชาชนมันเกิดการผิดพลาดไปแล้ว
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ที่ผมทำไป
เราจะมาหาทางแก้ด้วยกันนะหนูอยากให้เขาออกมาเป็นจังหวะ
จังหวะค่ะพูดกับประชาชนหน่อยเขาก็คอยคอยคอย
แค่เขาออกมาเนี่ยบางทีเปิดทีวีดูไว้อุ้ยตายแล้ว
รัฐบาลออกมาก็จะกล่าวอะไรเนาะกล่าวคำที่ว่าผมผิดไปแล้วนะ
เอไอผมผิดพลาดผมจะขอระงับไว้ก่อนถ้าไงผมขอตรวจสอบก่อนได้ไหม
ผมจะให้คนเขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบนี้มาตรการออกมา
ให้ประชาชนเขาได้รับทราบเขาก็จะได้อ๋อเหรอเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
วันที่ยี่สิบนะเขาจะบอกเขาจะทำแบบนี้เราก็จะคอยเขา
ถูกไหมคะเราไม่ต้องไปไปอย่างนี้เขาเป็นตัวกลาง
เราก็ต้องให้เวลาเขา จ้า ค่ะคุณองุ่นค่ะ ขอนิดเดียวขอขออนุญาตแทรกนิดเดียว
คือเอาอย่างนี้ที่คุณองุ่นเจอเนี่ยนะคะเป็นลักษณะของพี่แม่ค้า
ที่ก็น่าจะมีหลายคนที่โดนแบบนี้นะแต่ทีนี้ ค่ะเดี๋ยวทีนี้ขออนุญาตคุณองุ่นแบบนี้ ถูกค่ะ
จอมขวัญมีอีกหนึ่งสายนะคะเป็นพี่ประกอบนะจะได้ช่วยกันพูด
แต่ว่าที่คุณองุ่นบอกว่าอยากจะเป็นตัวแทนของคนที่เจอภาวะแบบนี้เนี่ย
ได้เลยก็คือผ่านรายการเราแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวรายการแล้วก็ไทยรัฐทีวีจะช่วยช่วยตาม
คือช่วยคุณองุ่นอีกแรงที่จะช่วยพูดให้กับคนอื่นที่เจอสภาพเดียวกันนะคะ
คุณองุ่นยังไงเดี๋ยวขอบคุณก่อนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะได้ตามข้อมูลกันหลังจากนี้นะคะ

ค่ะค่ะคุณจอมให้กำลังใจ

คุณผู้ชมคะขออีกหนึ่งสายค่ะเป็นอันนี้ก็เป็นพี่แท็กซี่เหมือนกันนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมฝันครับผมประกอบนะครับ
ค่ะพี่ประกอบวันนี้คุยกับเราวิ่งรถมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
วันนี้วิ่งตั้งแต่ออกไปตีห้าครับผม
ตอนนี้พี่คุยกับเราประมาณสี่โมงครึ่งเนาะพี่ได้เท่าไหร่แล้วจ๊ะ

วิ่งรับผู้โดยสารไปกี่เที่ยวจ๊ะพี่

แล้วพี่ต้องจ่ายค่ารถวันเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ผ่อนเดือนละสองหมื่นสองพันหกร้อยกว่าบาท
อืม แล้วพี่ทำไงอะ
ถ้ามันปกติแล้วผมก็จะส่งตัวกันเองได้ไง
ค่ะแล้วของพี่ประกอบนี่มีปัญหาเรื่องลงทะเบียนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ลงครับผมมีปัญหาครับผม
ของพี่ประกอบเจอเจอข้อความส่งกลับมาปฏิเสธเหมือนกันใช่ไหม

ปฏิเสธเนื่องจากเขาบอกว่าเหตุผลนะครับผม
เนื่องจากไม่พบข้อมูลการประกอบอาชีพ
ตามที่ท่านระบุในฐานข้อมูลรัฐของรัฐ
จึงใคร่ขอสงวนสิทธิ์ให้ความช่วยเหลือตามมาตรการเยียวยานี้
ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดตามมาตรการบรรเทา
ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อื่นๆของกระทรวงการคลังได้ที่เว็บเราไม่ทิ้งกันครับ จ้ะ
อันนี้เหมือนกับพี่บรรพฤษเมื่อวานเลยนะก็คือไม่พบฐานข้อมูล

พี่พี่ประกอบเนี่ยขับแท็กซี่มากี่ปีแล้วคะ

แล้วคือเดี๋ยวขอถามเหมือนที่ถามพี่บรรพฤษเมื่อวานคือ
การต่อเอกสารเราจะบัตรจะเอกสารทั้งรถทั้งคนใดก็แล้วแต่ไม่มีขาดนะคะ
รถเนี่ยก็เพิ่งซื้อมาได้เก้าเดือน การก็ยังไม่ได้ต่อ
ยังไม่ได้ต่อทะเบียนครั้งแรกเลยก็มีสำเนาว่าผมเป็นผู้ซื้อ
ถึงจะเป็นผู้ซื้อเขียวเหลืองได้
เราเคยมีชื่อไปขึ้นลักษณะอาชีพอื่นไหมคะ

ไม่เคยขึ้นเกษตรกรประสุทธิ์ประมงอะไรทั้งนั้น

ผมอาชีพขับรถอย่างเดียวเลย

แล้วพี่ทำยังไง ตอนนี้ ก็ไม่มันก็
เมื่อวานนี้ผมก็เลยให้วันที่สิบห้าผมก็เลยตั้งใจแบบ
จะไปขึ้นไปคุยข้างบนเอาเอกสารไปหมด
ผมถ่ายเอกสารไว้หมดเลยปึงหนึ่งทุกอย่าง
ใบขับขี่ใบหน้ารถระเบียนรถที่ผมซื้อเป็นประกอบการเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็ขับรถใบขับขี่มีพร้อมหมดทุกอย่าง
แล้วก็เหตุผลที่เขาส่งมาอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
ผมรอมาเนี่ยสิบเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดที่เราลงทะเบียนไปวันแรกด้วยนะ
สามทุ่มประมาณเนี้ย แล้วคนเพื่อนเพื่อนเขาคนนู้นได้มั่งคนนี้ได้มั่ง อ่า
ผมก็เฉยผมก็เฉยไงคือจะดูว่ามันจะมายังไง
พอเอสเอสมาแล้วมันก็เสียความรู้สึกอะ เรารอคอยอะ พี่ประกอบ
ขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวขออภัยนะคะแต่จะได้เห็นภาพ
คือในบ้านเนี่ยพี่ประกอบทำงานแล้วแล้วมีใครทำงาน รายได้เข้าในบ้านอีกคะ
มีขายขายขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะละแต่ทีนี้เขาก็ยกเว้นไม่ให้ตั้งเก้าอี้
ก็ขายไปได้แฟนก็ขายได้วันละร้อยสองร้อยต้มน้ำหม้อหนึ่ง
ก็ขายไปสองวันต้มน้ำหม้อหนึ่งอะคือขายสองวันมันมันขายไปได้
วันนี้ก็ขายไปสองร้อยมั่งสามร้อยมั่งร้อยกว่าบาทหนึ่งมั่ง
คือไม่มีคนมานั่งกินเพราะอยู่ในซอยอะนะ
แล้วแฟนพี่นี่ขึ้นทะเบียนต้องต้องได้สีแม่ค้าใช่ไหมจ๊ะได้ไหม
ครับผมได้ครับผม อ่าอันนั้นได้นะอ่าอ่า
แต่ทีนี้ของของพี่ประกอบเนี่ยนะคะถ้าถามเพื่อนเพื่อนแท็กซี่ด้วยกัน
มีคนเจอปฏิเสธด้วยเหตุผลไม่พบข้อมูลเนี่ยเยอะไหมคะ
ก็คือในกลุ่มของผมเนี่ยแท็กซี่มีสิบกว่าคันตรงที่ว่านิดไอ้ตรงตรงคิวผมเนี่ย
ค่ะไม่มีนะคือส่วนมากจะได้หมดทุกคน
แล้ววันนี้วันนี้ก็เข้ามาเข้ามาสามคนเข้าใหม่
จากที่ผมไปเมื่อวานนี้แล้วเมื่อคืนตีหนึ่งเข้ามาสามคนเลย
ค่ะแล้วตอนพี่ประกอบไปที่กระทรวงคลังมาด้วยเนาะ
ใช่ไปมาครับ ค่ะได้คุยกับใครบ้างคะ
ก็ได้คุยกับใครอะคนที่ใส่เสื้อสีชมพูสีขาวคุณประหลัดอะไรอะเป็น

ผมเอาผิดพลาดได้อะแต่ก็ต้องแล้วผมจะรอได้ยังไงอะ
ผมก็ต้องกินต้องใช้รายจ่ายต้องมี
โทษพี่มีลูกไหมคะ
พี่ประกอบมีลูกกี่คนคะขออภัยขออภัยค่ะ
คนครับผม สี่ขวบคนนึง อ่ารายได้
อยู่มสองอะก็อายุสิบห้าคนหนึ่ง

ทีนี้พี่ก็ต้องรออุทธรณ์ใช่ไหม

ทีนี้พี่ประกอบครับเพื่อนที่เป็นแท็กซี่ด้วยกันเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยังยังวิ่งรถกันอยู่หรือว่าหรือว่ากลับบ้านต่างจังหวัด

ก็ส่วนมากจะวิ่งกันอยู่นะเพราะว่ามันประทางกันอยู่เฉย
ไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอาชีพครับผม
มันไม่มีอาชีพอื่นหรอกอย่างผมนี่ก็ไม่มีอาชีพอื่นนะ
นอกจากขับรถอย่างเงี้ย เรามันมันไม่มีอาชีพอื่นหรอก อืมใช่
มันทำขับรถกันอย่างเดียวเลย

ก็ได้วันละสองร้อย สามร้อย ร้อยกว่าก็มีนะ
บางวันแปดสิบก็มีได้เที่ยวเดียว
เพราะเราไปวิ่งจอเนี่ยมันไม่ได้คนเลยไม่คุ้มค่าแก๊ส
ผมก็เลยจอดเสี่ยงดวงเอาได้ก็ได้ไม่ได้ก็เข้าบ้าน
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าไม่รวมที่ภรรยาของพี่ประกอบได้
จากเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะคะถ้ารวมเอาเฉพาะเงินที่สองคนหาได้หลังจากโควิดเนี่ย
ประมาณไม่เกินเวลาเต็มที่ไม่เกินวันละห้าร้อยบาทใช่ไหมคะ ใช่ไม่ถึงไม่ถึงแน่นอน ใช่ อืม อะพี่ประกอบขอพูดทิ้งท้ายแทนเพื่อนๆที่อาจจะไม่ใช่ต้องแท็กซี่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าคนที่รอเราไม่ทิ้งกันอยู่

อยากจะพูดอะไรแทนคนอื่นบ้างคะ

ให้ผู้ใหญ่บ้านมาข้าวมาแจก
สักถุงหนึ่งไข่สักแผงหนึ่ง
ปลากระป๋องสักแพ็คนึงหรืออะไรอย่างนี้

มันต้องแจกทุกบ้านแล้วล่ะมันไม่ใช่ว่าจะ

มันทุกอาชีพแล้วผมมองเห็นผมสงสารเขาหมดนะ

มันน่าจะมาแจกเยียวยากันบ้างตรงนี้

ผมก็หาส่งรถผมได้เดือนสองหมื่นกว่าบาท อืมอืม
ขับรถเนี่ยส่งส่งได้แน่นอน อืม พี่ประกอบเอางี้นะคะเดี๋ยวยังไงข้อมูล
พี่ประกอบเนี่ยผ่านรายการเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้
ผู้แทนคนอื่นด้วยนะเดี๋ยวยังไงทางไทยรัฐยังตามประเด็น
นี้ให้ต่อนะคะขอบคุณพี่ประกอบก่อนนะแล้วก็ยังไงฝากให้
กำลังใจถึงภรรยาด้วยก่อนนะคะ ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ครับผม
ผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับคุณจอมฝันครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่อันนี้คือในส่วนของเราไม่ทิ้งกันนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเป็นส่วนของประกันสังคมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยส่วนของประกันสังคมกับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมนะคะ
คุณพิสมัยนิธิภัยบูลค่ะ ผู้ตรวจสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ตรวจคะจริงดิฉันก็สังกัดประกันสังคมนะคะแต่ว่าพอมาอ่านแล้วมันมันค่อนข้างเยอะมาก
เนี่ยนะคะเรียนเอาสรุปความก่อนค่ะสิ่งที่คนที่สังกัดประกันสังคมแล้วช่วงนี้โควิดต้องต้องทราบเนี่ย
ผู้ตรวจคิดว่าเราเราจะไปที่คนกลุ่มไหนก่อนคะเชิญท่านเลือกได้เลยค่ะ
เอาเอากลุ่มที่เป็นผู้ประกันตนที่ไม่ได้รับกรณีว่างงานก่อนนะคะ ได้ค่ะ
กลุ่มผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นผู้ประกันตนที่ออกจากระบบการจ้างงานมาแล้วนะคะ
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ก็หมายถึงว่าเป็นผู้ว่างงานนะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเรื่องโควิดเนี่ย
จะไม่ได้รับตรงในส่วนของประกันสังคมนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้คุ้มครองกรณีว่างงานให้นะคะ
ก็จะไปใช้สิทธิ์ของเว็บของเราไม่ทิ้งกันนะคะ
ทีนี้ในส่วนของมาตราสามสิบเก้า สี่สิบซึ่งก็ตรงกันกับที่เราไม่ทิ้งกันบอกนะคะ
คือมาตราสามสิบเก้าสี่สิบไปที่เขานะคะทีนี้อีกอันหนึ่งที่ฉันไล่เรียงตามนี้ค่ะ
ผู้ตรวจค่ะก็คือมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบสามเนี่ยมันจะมีแบ่งว่าส่งมามากกว่าหกเดือน
กับส่งน้อยกว่าหกเดือนซึ่งอันนี้ตกลงแล้วข้อสรุปคือยังไงในประกันสังคมคะท่าน
คือคือข้อสรุปที่ที่เราได้ปฏิบัติมาเนี่ยนะคะนะคะคือคนที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบหกเดือนนะคะ
ที่จะได้รับสิทธิ์กรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมนะคะก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ของประกันสังคม
ก็จะไปใช้สิทธิ์ของเราไม่ทิ้งกันเหมือนกันนะคะ ค่ะ อ่า ทีนี้ถ้าถ้าตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป
อันนี้เข้าประกันสังคมถูกไหมคะ เออถ้าถ้าจ่ายเงินสมทบมาแล้วย้อนหลังนะคะ
หกเดือนขึ้นไปนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในกรณีว่างงานของประกันสังคมนะคะ
ตามเหตุสุดวิสัยนะคะ ค่ะทีนี้เมื่อเมื่อสองวันก่อนค่ะ
ได้คุยกับพี่แท็กซี่ท่านหนึ่งแล้วภรรยาเนี่ยนะคะบอกว่า ห้าเดือนครึ่ง
อ่าส่งมาห้าเดือนครึ่ง ห้าเดือนครึ่งเนี่ยจริงๆถ้าตามหลักเนี่ย
ต้องมาที่ต้องไปที่เราไม่ทิ้งกันถูกไหมคะ
เอ่อมันไม่มีครึ่งเดือนนะของประกันสังคมจะคิดเป็นเดือนค่ะ
ไม่ทราบว่าแสดงว่าภรรยาเขาเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามใช่ไหมคะ
มีนายจ้างใช่ไหมคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะ
เขาอ๋อเขาอาจจะหมายถึงอายุงานก็ได้มั้ยคะ
อายุ อายุงาน เข้ามาทำงาน ใช่ ซึ่งซึ่งถ้าแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติอ๋อเดี๋ยวงี้ผู้ตรวจค่ะ
ถ้าสมมุติไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่าส่งมากี่เดือนแต่ว่าเอ๊ะเรามีงานทำมากี่เดือน
หรือเราตกงานมากี่เดือนแบบนี้มันมีมันมีข้อปฏิบัติไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะกรณีที่ทำงานมานะคะยังไม่ถึงหกเดือนนะคะ
สมมุติว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เจ็ดนะคะ นับย้อนหลังตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา
หลังไปถ้ามีการจ่ายเงินเข้ามาหกเดือนก็ถือว่าจะได้รับเงินจากประกันสังคมนะคะ
ถ้าเป็นผู้ว่างงานที่เกิดจากเหตุสุดวิสัยเนี่ยนะคะแต่ทีนี้การทำงานมาเนี่ยนะคะ
ในส่วนของการคำนวณสิทธิประโยชน์ให้ของประกันสังคมเนี่ยนะคะ
ถ้ามีการส่งเงินทำงานมาแล้วห้าเดือนครึ่ง
ครึ่งเดือนเนี่ยถ้ามันเป็นของของเดือนปัจจุบันสมมติเดือนเมษายนนะคะ
ก็ยังของเดือนเมษายนก็จะยังไม่ได้ก็ต้องไปรับสิทธิ์อีกเดือนเดือนถัดไป
ก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะคือการคือการทำงานมาเนี่ย
ไม่ว่าจะจ่ายเงินเข้ามาหนึ่งวันสมมุติว่าอย่างนี้ละกัน
เข้ามาระหว่างเดือนผู้ประกันตนที่เข้ามาระหว่างเดือน
มีเงินสมทบไม่ครบทั้งหนึ่งเดือนมีการมีการได้รับค่าจ้างไม่เดือนเนี่ยนะคะ
อาจจะแค่เข้ามาเพียงห้าวันหรือสองวันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้านายจ้างนำส่งประกันสังคมให้ในเดือนนั้นน่ะนะคะ
ก็สามารถที่จะนับเป็นหนึ่งเดือนได้เพราะว่าในส่วนของฐานค่าจ้างที่เราจะนำมาคำนวณ
สิทธิประโยชน์ให้กับลูกจ้างเนี่ยนะคะเราดูจากการสมทบเข้ามา
ฐานค่าจ้างต่ำสุดที่นำส่งเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะทำงานมากี่วันแล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ถ้าไม่ถึงหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทฐานขั้นต่ำของเราเนี่ยเราจะให้จ่ายจากอ่า
เราลดให้เหลือฝ่ายลูกจ้างก็เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ก็เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์คูณจำนวนเงินที่พัน
ไม่ว่าจะได้รับเงินมากกว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเราก็ให้นำส่งจากฐานหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ก็คือร้อยละห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้เราลดให้เหลือร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
เนี่ยตอนนี้นายจ้างมีหน้าที่ดูว่าลูกจ้างจะเข้ามาระหว่างเดือนหรือรับเงินสมทบเต็มเดือนนะคะ
ต้องหักนำส่งสำนักงานประกันสังคมทุกครั้งที่มีการจ่ายค่าจ้างนะคะ

พันหกร้อยห้าสิบ ฐานสูงสุดคือไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะนำส่งเข้ามา
เราลดให้นะตอนนี้นายจ้างร้อยละสี่เปอร์เซ็นต์ร้อยละสี่นะคะ
ส่วนลูกจ้างเนี่ยร้อยละหนึ่งนะคะแล้วก็นำส่งประกันสังคมเข้ามา

อาจจะไม่ได้ถามลงรายละเอียดกับผู้ตรวจในรายละเอียดลักษณะแบบนี้มาก
เพราะจริงแล้วมีเอกสารออกมาประชาสัมพันธ์ค่อนข้างละเอียด
ละเอียดกว่าที่ดิฉันจะถามด้วยนะคะคุณผู้ชม

จากการประชุมกันที่ตกลงแล้วมีนิยามเมื่อวานี้

คือมีนิยามมาว่าตกลงโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย

ทีนี้พอบอกว่าโควิดสิบเก้าเป็นเหตุสุดวิสัยนะ
ปุ๊บมีผลยังไงกับผู้ประกันตนคะ
คืออย่างนี้ค่ะตอนนี้นะคะที่ที่เรา เริ่มเริ่มให้แจ้งกรณีเหตุสุดวิสัยเข้ามาเนี่ยนะคะ
เราจะเริ่มจากผู้ประกันตนที่ถูกกักตัวนะคะ
จากสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ
ไม่ว่าจะในจ้างสั่งให้หยุดหรือว่าลูกจ้างโดนรัฐสั่งให้หยุด
ก็แล้วแต่เพราะว่าพอสอบสวนโลกไปแล้วเนี่ย
ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะที่ที่ถูกรัฐให้ไปรายงานตัว

ตอนนี้เราก็จะมีการวินิจฉัยจ่ายเงินให้นะคะ

นะคะอีกกรณีหนึ่งที่เราเตรียมวินิจฉัยให้ก็คือ
ผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่

นะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดของโรคได้
นะคะอันนี้คือเป็นเป็นสองกลุ่มที่เราดำเนินการ

ซึ่งเชิญท่านค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ เงินสมทบนะคะที่ที่เรา ได้รับมานะคะ
ที่มันจะมาจ่ายเงินกรณีว่างงาน

ค่ะ เรียนเข้าใจถูกไหมคะ ค่ะ
ว่านานสุดไม่เกินสามเดือน

แต่ที่เราคิดเป็นวันเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
อาจจะมีการหยุดงานเป็นช่วงๆนะคะก็เลยนับเป็นวัน ก็เลยคิดเป็นเก้าสิบวันค่ะ ค่ะใคร
ใครที่รับเป็นรายเดือนก็คือไปหารอย่างนี้ถูกไหมคะ

คนที่โดนนายจ้างสั่งให้กักตัวหรือว่ารัฐ รัฐสั่งให้กักตัวเนี่ย
ความหมายมันมันมีผลต่อการรับเงินยังไงไหมคะ
แล้วมันจำเป็นต้องมีใบรับรองนายจ้างต้องรับรอง
การแจ้งยื่นขอรับเงินกรณีว่างงาน

บนหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม
ซึ่งจะมีกรณีมีสองแบบฟอร์มก็คือลูกจ้างยื่นเข้ามา
กับนายจ้างรับรองเข้ามาจะมีสองแบบฟอร์ม
นายจ้างก็ต้องรับรองว่าลูกจ้างคนนี้ถูกกักตัว
นะคะนายจ้างรับทราบแล้วก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่
สำนักงานประกันสังคมจะได้วินิจฉัยมันได้ถูกต้องนะคะ
จะมีประเด็นไหนไหมคะหรือว่าจะมีมันจะมีวิธีคิดแบบไหนไหมคะ
ที่นายจ้างจะไม่ ไม่เข้าไปให้ข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะคือไม่มีไม่มีมุมไหน
นายจ้างเขาจะเสียประโยชน์ใช่ไหมคะกรณีนี้
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่ากรณีกรณีกักตัวนี่ยังไงก็แค่สิบสี่วัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนายจ้างก็จะต้องเข้ามารับรอง
เพราะว่ากรณีกักตัวเนี่ยนายจ้างเป็นอย่างนี้นะคะ
กรณีที่ถูกกักตัว สิบสี่ วันเนี่ย มันจะคล้ายๆกรณีที่ลูกจ้างเจ็บป่วยนั่นแหละนะคะ
เขาจะต้องรับเงินนะคะกับนายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานก่อนนะคะ
ก็คือตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานจะกำหนดว่าในหนึ่งปี
นะคะลูกจ้างทำงานมาแล้วหนึ่งปีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ รับเงินอ่า
สามารถที่จะลาป่วยได้สามวันทำงานโดยได้รับค่าจ้างนะคะ
ถัดจากวันที่สามสิบ สามสิบวันมาแล้วเนี่ยส่วนที่
ทีนี้ผู้ตรวจคะเดี๋ยวนะคะขอโฆษณาครั้งเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายค่ะคุณผู้ชม

ค่ะ ค่ะผู้ตรวจคะเรามีเวลาค่อนข้างกระชับนะคะแต่ว่าเราอาจจะได้คุยกันวันอื่นอีกนะ
ที่ฉันสรุปคร่าวเมื่อสักครู่นี้คือในกรณีที่มีการนิยามใหม่แล้วเรื่องโควิด
ทำให้คนที่ถูกสั่งให้กักตัวคือในจ้างให้กักนะคะหรือว่า
ค่ะซึ่งคืออันนี้ไม่ได้หมายถึงคนที่ติดใช่ไหมคะแต่คนที่เข้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
คนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ติดเชื้ออันนี้คือต้องสั่งกักตัวเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้
ทีนี้คนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลแล้วค่ะ อ่าทีนี้นอก
ก็ไปรับเงินกรณีรักษาพยาบาลไปค่ะ
ท่านทีนี้ในส่วนของสถานประกอบการที่รัฐสั่งให้หยุดซึ่งก็มีประกาศมาแบบเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะคะ
กับเพิ่มเข้าไปคือสถานประกอบการที่ไม่ได้อยู่ในคำสั่ง
แต่เมื่อมีนิยามนี้มาแล้วเนี่ยกระทบกันหมดยกตัวอย่างเช่นโรงแรมการท่องเที่ยวแบบนี้
คือเข้ามาตรฐานเดียวกันถูกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีมติครมออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะพูดเฉพาะที่ที่ที่ที่มีมาแล้วดีกว่านะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่คอลโมต้องพิจารณาด้วยถูกไหมคะผู้ตรวจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพี่จะยังไม่ทราบตรงนี้นะคะ

คือกรณีที่ที่ผ่านมาที่ที่ผ่านมาที่เราได้รับทราบได้รับรู้มาแล้วนะคะ ค่ะ
คืออันนี้มีการเสนอเพียงแต่ว่าในกรณีของถ้ารัฐไม่ได้สั่งให้หยุดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าได้รับผลกระทบอันนี้รอคอลโมแค่รอคอลโมถูกไหมคะ

ทีนี้อย่างนี้ค่ะผู้ตรวจเลี้ยงเหลือเวลาค่อนข้างกระชับ
เอาแบบนี้นะคะสถานประกอบการที่ไม่ได้ถูกสั่งนะคะ
แต่ว่าได้รับผลกระทบมันจะมีหลายแบบเช่นลดเงินเดือนลดวันทำงานลดเงินเดือนนะคะ
หรือว่า คือมันมีหลายแบบคือมีใครที่จะเข้ารักษณะนี้บ้างคะ
ถ้าเข้ารักษณะนี้คืออย่างนี้นะคะกรณีที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มันก็ไปเกี่ยวพันกับพรบคุ้มครองแรงงานด้วยนะคะ
กรณีที่ไม่มีงานให้ลูกจ้างทำเนี่ยนะคะมันจะไปเข้าพรบของของคุ้มครองแรงงานของ
ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ตรงตรงนั้นต้องไปไปดูตรงนั้นด้วยนะคะ
ทีนี้ในส่วนค่ะกำลังจะถามว่าคือไม่ว่าจะเป็นโดนลดเงินเดือน
โดนลดวันทำงานแล้วก็มีผลต่อการลดเงินเดือน
หรือว่าอยู่ดีก็ให้ออกเลยเพราะว่านายจ้างก็ไม่ไหวแล้ว
คือลักษณะแบบนี้ต้องไปถามกรมคุ้มครองถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะคือการลดเงินเดือนหรือการให้ทำงานเป็นเป็นช่วงช่วงอย่างนี้

ลูกจ้างก็ยังมีรายได้อยู่นะแต่อาจจะไม่เต็มเดือน
ตรงนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้ขาดรายได้ค่ะ

แต่ถ้าเป็นกรณีที่ลูกจ้างถูกเลิกจ้างเลยหรือลาออกเอง
กรณีนี้ก็จะไม่ได้ไม่ใช่หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เก้าสิบวันอาจจะไปใช้อีกกรณีหนึ่งก็คือ
อาจจะมาเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ที่นายจ้างจำเป็นต้องเลิกกิจการหรือลูกจ้างลาออกเนี่ย
จะไปรับอีกกรณีหนึ่งค่ะซึ่งเงินจะไม่ได้เท่ากันค่ะ
เรียนถามนิดนึงนะคะคือเอาเอาตัวเลขกลมเนี่ย
คืออย่างสมมุติถ้าเปรียบเทียบกับเราไม่ทิ้งกัน
คนที่เข้าสิทธิ์เนี่ยนะคะเบื้องต้นคือห้าพันเนี่ย
เดือนแรกได้แล้วแน่นะคะแล้วก็คาดว่าจะได้ถึงสามเดือน
คำถามคือถ้าเราเอาโดยเฉลี่ยนะคะลูกจ้างที่เข้า
คือเป็นสังกัดประกันสังคมแล้วเข้ารักษณะได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันเนี่ย
เฉลี่ยมันมีให้เห็นชัดไหมคะว่าเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือนเนี่ย

ถ้าถ้าเงินเดือนสูงสุดที่ส่งประกันสังคมเข้ามาอยู่ที่หมื่นห้าใช่ไหมคะ
สูงสุดจะได้อยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาท หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า

ถ้าทุกเดือนส่งมาหมื่นห้าหมดเลยเนี่ยก็จะได้อยู่ที่เก้าพันสามร้อยบาท

แต่ต่ำสุดนี่เราไม่สามารถบอกได้เนื่องจากว่า
บางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเข้าระหว่างเดือนและค่าจ้างมีไม่เยอะก็นำส่งเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปดูด้วยตรงนั้นนะคะ
แต่ว่าอย่างนี้เวลาเราคำนวณเงินสมทบให้ให้ให้คนว่างงานให้ลูกจ้างที่ว่างงานเนี่ย
เราจะดูค่าจ้างย้อนหลังไปสิบห้าเดือน

เราจะหยิบเงินค่าจ้างสูงสุดสามเดือนที่ส่งเข้ามา
แล้วเอามาหารเฉลี่ยให้นะคะ
เดือนนี้อาจจะได้เงินน้อยแต่เดือนที่ผ่านมานะคะย้อนหลังไปสิบห้าเดือนเนี่ย
ถ้ามีในสามเดือนในสิบห้าเดือนนั้นส่งเงินสมทบสูงสุดเท่าไหร่
เราจะเอาเดือนที่สูงสุดทั้งสามเดือนเนี่ยมารวมกันแล้วก็คำนวณให้ค่ะ
ผู้ตรวจคะดิฉันไม่มีเวลาคุยกับท่านมากกว่านี้
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยกันอีกแน่ขออนุญาตรบกวนไว้ล่วงหน้านะคะ
ยังไงสวัสดีท่านก่อนตอนนี้นะคะ

คุณผู้ชมค่ะคือประกันสังคมมันเยอะมากนะคะ
คือเยอะจริงทั้งส่วนงานของประกันสังคมและส่วนงานของคุ้มครองแรงงานนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตค่อยไล่เรียงก็แล้วกันนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรแปะเข้ามาใน Twitter ส่วนตัวของดิฉันก็ได้นะคะได้
เราคุยกันหลายวันแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ